พาไปดูกันมาสองสามวันแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมขบวนแห่นะคะ
แต่ว่าครั้งนี้จะพาไปที่อุบลพาไปดูสัตว์โลกล้านปีอย่างไดโนเสาร์เอองาน
ไปดูดีกว่าว่าเราจะเจอไดโนเสาร์อะไรกันบ้าง

นี่ค่ะไม่ใช่แค่ผู้หลักผู้ใหญ่นะ
น้องหนูลูกหลานตัวเด็กเด็กตัวเล็กเนี่ย

ไปกันที่สวนสัตว์อุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เขาจัดนิทัศกาลและกิจกรรมตะลุยดินแดนสัตว์โลกล้านปีไดโนเสาร์
บุกดงฟ้าหวนขึ้นมา
เขาให้เด็กนี้นะคะที่ชื่นชอบชื่นชอบขนาดเรียกได้ว่าคลั่งไคล้ไดโนเสาร์เลยนั่นแหละ
มาเรียนรู้แล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินกับการค้นหาซากดึกดำบัน
เห็นไหมจะต้องมีการมาปัดดินปัดฝุ่นค้นหากระดูกไดโนเสาร์ค่ะ
คืองานนี้นะคุณผู้ชมเขามีนิทัศกาลหลายอย่างเลยค่ะ
อย่างเช่นอย่างที่ชมไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นการค้นหาซากฟอสซิล
ที่จะขุดค้นพบได้ในประเทศไทยรวมถึงกระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรก
ที่พบอีกมากมายด้วยนะคะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้น้องน้องได้มาสวมบทบาทนะคะ
ทำหลายอย่างสนุกสนานกันไป ถูกอกถูกใจเด็กเป็นอย่างมาก
แต่ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือนี่ค่ะบรรดาไดโนเสาร์ที่ขยับได้แล้วก็ส่งเสียงร้องได้ด้วย
ร้องยังไงอะคะไดโนเสาร์ แห เอามันมันไม่น่าจะร้องแห่อย่าง นั้นนะครับเออมันต้องอย่างน้องใบตองอ้า อย่างนี้อืม ใช่ เอาละมันต้องร้องยังไงอะ อ๋อ มันต้องแบบคำราม กึกก้องถูกไหม คือทำให้น้องๆหลายคนก็ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นนะอุ้ยมันมันขยับได้ไม่เคยเห็น บางคนก็กลัวไง เด็กน้อยนะไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่สำคัญคือมันทำให้ เออเออ ค่ะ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
สมัยยุคดึกดำบันของไดโนเสาร์แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ไป
จ้ะนั่นก็คือไปชมทุ่งดอกเทียนค่ะอ๋อนี่เลยทุ่งดอกเทียนนะคะ
เขาจัดเป็นตำนานพญานาคบอกเล่าเรื่องราวของพญานาคสี่ตนเนี่ย
สวยงามอลังการจริงดอกเทียนก็คือทำมาจากเทียน
มาจากขี้พึ่งนี่แหละเอามาหลอมให้มันละลายแล้วก็เอาไปใส่พิมพ์
แล้วก็มาปั้นขึ้นเป็นรูปแล้วก็เสียบก้านดอกแบบนี้
สวยงามมากจริงนะสีสดงดงามแบบนี้
คนไหนที่ชอบความสวยงามของการประดิษฐ์เทียนคนที่อยากจะไปชื่นชมความสวยงามของงานศิลปะแบบนี้
แนะนำค่ะไปที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ
ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีช่วงนี้เขาจัดแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยตลอดทั้งเดือน
รวมไปถึงเตรียมพร้อมที่จะจัดงานเทศกาลเข้าพรรษาที่อุบลราชธานีกลางเดือนนี้ด้วยนะ
ต้องบอกต่อกันนะว่าประเพณีดีกิจกรรมดีแบบนี้เนี่ย
โอ้โหมีทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทยเลยนะจ๊ะ เป็นงานใหญ่นะจริงๆแล้วคือไดโนเสาร์เนี่ย
เด็กชื่นชอบอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนพาเด็ก
น้องไปเปิดประสบการณ์การเรียนรู้เพราะบางคนเนี่ย
เด็กหนูบางคนไม่เข้าใจบางคนไม่รู้ว่า
คิดว่าต่างประเทศมันมีอย่างเดียวหรือเปล่า
แล้วคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะพวกซากฟอสซิลเนี่ย
มันไม่ได้มีเฉพาะในต่างประเทศในประเทศไทยก็มี
โดยเฉพาะที่อีสานถูกต้องหลายจุดเขาเจอนะ
กาลสินขอนแก่นอุดรเนี่ยอุบล
หลายจุดที่ค้นพบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์เยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนน้องหนูไปเรียนรู้
เปิดประสบการณ์เรื่องของสัตว์โลกดึกดำบัน

สนุกสนานตื่นเต้น ไปเที่ยวกัน เดี๋ยวขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม

ป๊อบหยิบต้องทำอย่างนี้